มาดูเหตุการณ์ต่อไปนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ที่หนุ่มวัยรุ่นกับชายสูงวัย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์นะบนถนน
แล้วการขี่ของเขามันเร็วมันหวาดเสียวมาก

พยายามที่จะบอกว่าขี่แบบช้าหน่อย
อย่าขี่หวาดเสียวสุดท้ายเขาไม่เชื่อ
เดี๋ยวต้องดูภาพค่ะว่าท้ายที่สุดเรื่องนี้เอ็นเกมยังไง

ก็เห็นใช่ไหมคะว่าคันข้างหน้าที่วงแดงเป็น วัยรุ่น คือพาผู้เฒ่าข
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีทะเบียนแหละ
แล้วก็มีผู้ชายสูงวัยซ้อนท้ายมาด้วย
คือเขาขับมาเร็วประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วมันมีบางจังหวะไงคะคุณผู้ชมนี่จังหวะนี้
เบี่ยงออกมากลางถนนตรงเลนกลางเนี่ย
แล้วมันก็เลยทำให้รถที่วิ่งหลายคันเขาก็ต้องบีบแตรเหมือนกับบีบแตร่เตือน
ซึ่งอันนี้เท่าที่ดูแล้วคุณทัศนัย
เลนของรถตรง นี้เห็นไหมคะ คือทุกคนเขาก็กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า แม่นเมาคือหยังเนาะบัดนี้เนาะเออ
ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยมอเตอร์ไซค์นี้มาถึงแยกค่ะแยกไฟแดง
แล้วเดี๋ยวดูนี่นี่ เขาเหมือนกับจะพยายามฝ่าไฟแดง
สุดท้ายชาวบ้านเขาต้องวิ่งตามมาเห็นไหมพยายามเรียกให้จอดอะ
แล้วปรากฏว่าพอจอดผู้ชายสูงวัยที่นั่งซ้อนท้าย
ก็รีบวิ่งลงจากรถไปนั่งที่ป้อมตำรวจคือก็ตกใจนั่นแหละค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นก็เลยสอบถามนายสุนทรศรีจุลาพลเมืองดี
คนที่เขาถ่ายคลิปแล้วก็ขับรถตามมอเตอร์ไซคันนี้มา
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ถนนมิตรภาพ
ช่วงเขตเทศบาลเมืองพลตอนนั้นเนี่ยตัวของคุณสุนทร
ก็กำลังขับรถอยู่เหลือไปเห็นพอดีว่ามอเตอร์ไซคันนี้
ทำไมขี่มาเร็วเหลือเกินแล้วก็หวาดเสียวด้วย

ทีนี้คุณสุนทรพลเมืองดีก็เลยพยายามเรียกให้จอด
แต่มอเตอร์ไซค์ก็ยังขี่แบบรวดเร็วเลยตัดสินใจขับขวาง
สัญญาณกับรถคันอื่นแล้วพอมาถึงแยกไฟแดงเนี่ย
พอรถมอเตอร์ไซค์จอดก็ไปสอบถาม
คนที่ขี่รถนี่เห็นไหมโดนล้อมเลย
ก็ปรากฏว่าวัยรุ่นเนี่ยอายุประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ ปี
เขาพูดจาไม่รู้เรื่องนะดูแล้วเหมือนคนที่

คือเขาบอกแค่ว่าจะขับรถไปที่อำเภอเมืองที่ขอนแก่น
ทีนี้ไปสอบถาม คุณตาชายสูงวัยที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วย
คือแกก็อยู่ในอาการตกใจนะแล้วก็บอกว่าไม่รู้จักกับวัยรุ่น
ไม่รู้จักกับวัยรุ่นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้
แล้วก็เลยถามว่าเอ้าแล้วอยู่ดีมาซ้อนมอเตอร์ไซค์กันได้ยังไง
ในเมื่อไม่รู้จักกัน ซึ่งชายสูงวัยเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ตอนนั้นเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่ในหมู่บ้านที่บ้านหนองหัวช้างใหญ่
ที่อำเภอบัวใหญ่เนี่ยนะแล้ววัยรุ่นคนนี้จู่ขี่รถเข้ามา
แล้วก็ชวนชวนบอกว่าไปด้วยกันไหม
ทีนี้ค่ะทางคุณตาเนี่ยคือเขาก็เมาอะพอเมาก็เอาใครชวน
ก็ยังไม่มีสติดีเท่าไหร่แต่ก็ซ้อนท้ายรถมาด้วย
หลังจากนั้นวัยรุ่นก็ขี่รถแบบหวาดเสียวมาก
ตัวคนซ้อนคุณตาเนี่ยพยายามบอกว่าพนมจอดจอดจอด
แต่ก็ขี่เร็วขึ้นจนมีชาวบ้านมาช่วยเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัววัยรุ่นคนนี้เอาไว้แล้ว

เดี๋ยวต้องไปสืบหาหน่อยว่าญาติพี่น้องอยู่ที่ไหน
แล้วก็ให้รับตัวกลับไปรวมถึงต้องตรวจสอบด้วย

คือถ้ามีเนี่ยก็ต้องเป็นขั้นตอนของการส่งรักษาต่อไปด้วยนะคะ